คุณผู้ชมครับอีกเหตุการณ์ลูกชายนั้นมาร้องสื่อนะครับบอกว่าพ่อตัวเองเนี่ยโดนคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ ไล่ฆ่าแล้วเขาก็เลยหนีครับลงไปอยู่ในน้ำนะ คือหนีช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยนะครับตอน ลูกชายไปเจอไปเจอช่วงเย็นของอีกวันหนึ่งก็คือหนึ่งคืน วันหนึ่งเต็มๆนะครับ ตอนไปเจอคือสอืม ค่ะอืม ค่ะ ภาพสาหัสเลยครับพบบาดแผล
ตามร่างกายนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปขณะช่วยเหลือครับ รีบ ให้ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วก่อน
ขนาดนี้ แผลมาโดนอะไรเนี่ยขาเนี่ย แขนก็เยอะนะแขนก็ เข้าไปเยอะมากเลยโดนอะไรเนี่ย คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งนะครับสภาพอิดโรยบาดเจ็บสาหัสครับถูกอาวุธมีดเนี่ยฟันนะครับ
ทั่วร่างกายหลายจุดนะคนที่ไปพบครับและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็คือลูกชายของทางผู้บาดเจ็บครับแล้วก็เอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับทางสื่อออนไลน์นะครับโดยบอกว่าขณะเกิดเหตุครับพ่อตัวเองนั้นมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะครับก่อนจะถูกเพื่อนร่วมงานนั้นพยายามเอามีดมาฟันที่บริเวณคอครับแต่ว่าพอตัวเองนั้

ป้องก็เลยถูกฟันที่แขนบาดเจ็บลูกไปเจอเย็นวันที่สิบเก้า
ก็คืออยู่เป็นคืนนะครับเกินหนึ่งวันนะครับ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับครอบครัวทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
แจ้งความไว้แล้วนะครับแต่เรื่องไม่คืบผู้ก่อเหตุลอยนวลครับ
นอกจากนี้ทางด้านลูกชายผู้บาดเจ็บบอกด้วยว่า
พอสอบถามตำรวจว่าเมื่อไหร่จะจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เนื่องจากเกรงว่าผู้ก่อเหตุจะกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ตำรวจกลับแจ้งว่าถ้าผู้ก่อเหตุจะฆ่าพ่อตนเอง
เขาฆ่าตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องแล้ว
อ่านอีกทีนะฮะถ้าผู้ก่อเหตุจะฆ่าพ่อตัวเอง

อันนี้คือทางทางลูกชายเขาบอกนะทางครอบครัวบอก นะครับ